ยิ้มนะพูดไม่ออกนะยิ้มอย่างเดียว
เพราะว่าเราจะไปยิ้มกับพี่ทิศเป้กันแล้วนะฮะ
มาในช่วงของสีสันข่าวเช้าไทยรัฐ

แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมครับ

สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
คุณผู้ชมครับเคยไปเอฟเวนเจอร์นะครับ

ไปโหนสลิงไปเที่ยวน้ำเที่ยวหนองเที่ยวป่าเที่ยวเขานะครับ

ผมแนะนำว่าถ้าร่างกายไม่พร้อมอย่าลิโหนสลิง
ไปติดตามบรรยากาศได้เลยครับว่า
โหนสลิงแบบนี้เป็นยังไงครับ
อ้าวที่รักที่รักพร้อมกระโดดได้แล้วนะจ๊ะ
หนึ่ง สอง สาม
เอ๊ะฉะไหนเป็นอย่างนั้นล่ะคุณพี่
น้ำหนักไม่ได้แต่ใจรักที่จะผ่านผล

แต่ลงแบบนี้ก็ชุ่มชำล่ะครับ
บแนะนำนะครับอย่ามองข้ามความปลอดภัย
อย่าขอร้องอย่ามายุ่งของของหนู

ฉันจะกอดไว้อย่างนี้นะ
นานที่สุดก็ของของฉันนี่คะ
ของใครของใครก็ห่วง
ห่วงห่วงนะจ๊ะนะจ๊ะ
ถึงฉันจะเล็กขาฉันจะสั้น
สบายสบายฉันเลย
รับรองว่าเพลินใครจะแข่งกับผมเชิญเลยครับขอท้า
นี่คือเมนูพิสดารครับหมกฮวกครับหมกฮวก
หมกฮวกก็คือลูกกบหรือว่าลูกออสนั่นแหละครับ

แม่นี่คือเมนูเด็ดของมักของไทยอีสาน
โขกพริกตะไคร้และห่อใส่ใบตอง
เสร็จจากนั้นก็เอาไปย่างไฟเสร็จงานก็แซ่บแซ่บแบบนี้แหละครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ